ขอถอนหายใจจากฝั่งนี้เฮือกหนึ่ง
แล้วก็มาถอนหายใจกับฝั่งตัวเองอีกเครื่องหนึ่งกับข่าวนี้
ที่เชียงรายครับผู้ชายอายุยี่สิบสามปีร้องเรียนบอกว่า
ถูกตำรวจบุกมาจับแล้วค้นบ้านบอก
บ้านคุณเนี่ยนะไปชักชวนคนเล่นพนันออนไลน์
คุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดนะ
คือแล้วเรียกล้านหนึ่ง

ฮะ เรียกล้านหนึ่งเลยเหรอ ใช่ครับ
กล้องวงจรปิดหน้าบ้านของนายบอล
ในบอลอายุยี่สิบสามปีรถมาแล้วนะครับ

บันทึกภาพขณะที่กลุ่มชายที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่

ในพื้นที่หมู่สิบตะวนเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
นะครับพอกลุ่มที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ชุดแรกเข้าไปสักพักหนึ่งนะฮะ
นี่ชุดแรกชุดแรกนะฮะเข้ามาปั๊บ
สักพักตำรวจในเครื่องแบบนะครับก็เดินตามเข้าไปในบ้าน
จากนั้นผู้ชายลักษณะที่เป็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบก็พยายามนะครับ
เขาบอกว่าใช้ไม้เนี่ยดันกล้องวงจรปิดให้ไปด้านบนซะ
แต่ก็ทำไม่สำเร็จก็เลยชักปลั๊กออกซะเลย
เจ้าหน้าที่นะครับกล่าวหาว่าในบอลเนี่ย
คุณเนี่ยนะนี่ในบ้านแล้วเข้าไปในบ้านแล้วนะ
คุณเนี่ยเปิดให้เล่นพนันออนไลน์ไพ่บาคาร่า
ก็เลยยึดคอมพิวเตอร์ยึดโทรศัพท์มือถือ
แล้วพาไปที่ห้องลับเรียกเงินหนึ่งล้านบาทครับ
กับการตั้งข้อหาให้เบาลงจะเหลือแค่โทษปรับเท่านั้น
หลังเกิดเหตุในบอลไปแจ้งความไว้ที่สพแม่สาย

เมื่อวานนี้ตำรวจสพแม่สายเรียกนายบอลนะครับ
มาสอบสวนหลังจากแจ้งความไว้ว่า
กลุ่มชายที่อ้างว่าเป็นตำรวจต่อชดแม่สาย
และต่อชดภาคสาม แปดนายเข้าค้นบ้าน
ขณะที่เขาอยู่ในบ้านกับน้องชายและแฟนเนี่ยนะ

เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มได้แสดงหมายค้นกับแม่ของเขา
จากนั้นก็พาเขาพาแฟนเขาแล้วก็น้องชายเขา
บันทึกจับกลุ่มในห้องลับ
ในหน่วยตำรวจตะเวนชายแดนแม่สายยึดโทรศัพท์ของทุกคนไว้หมด
เนี่ยฮะคือภาพจำลอง แล้วก็ขอรหัสผ่านไล่ดูข้อมูลในมือถือนะครับ
ว่ามีใครบันทึกภาพตอนจับเอาไว้หรือเปล่า
ที่สำคัญนะครับยังเข้าไปในแอปบัญชีธนาคาร
เพื่อดูยอดเงินในบัญชีด้วยจนพบว่าบัญชีของนายบอลเนี่ยของน้องชายในบอลเนี่ย
มีเงินอยู่สี่แสนบาทจากนั้นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มครับ
พูดคุยแล้วบอกว่าเอามาล้านหนึ่ง ถ้าจ่ายตอนนี้โทษหนักจะเป็นเบานะ
มันจะช่วยให้คดีง่ายขึ้น และยังขู่ต่อบอกว่าถ้าไม่จ่ายนะ
เดี๋ยวเพิ่มข้อหาให้มันหนักเลยจึงต่อรองเหลือห้าแสนแต่มาสรุปจบที่สามแสน
นี่ผมมีแค่สามแสนบาท แล้วสั่งให้โทรหาคนที่ไว้ใจได้สักคนหนึ่ง
กดเงินมาไปกดเงินมาแล้วเปิดลำโพงด้วยระหว่างคุย
เขาก็เลยโทรหาเพื่อนของน้องชายครับบอกเฮ้ยเองไปตะเวนกดตังค์มาดิวะ
นะจะเอามาให้เขาเนี่ย จากนั้นก็เอาไปให้เจ้าหน้าที่ในตชดแม่สายครับ
คุณผู้ชมฮะพอไปถึงก็สั่งให้เพื่อนของน้องชายที่ไปกดตังค์มาเนี่ย
เอาเงินไปใส่ถุงแดงทึบที่วางไว้หลังตู้เย็นคือเตรียมไว้ใส่เงินนี้โดยเฉพาะครับ
แต่หลังจากเอาเงินมาให้แล้วเนี่ยกลับไม่มีการปล่อยตัวแล้วพาไปที่สภแม่สายบอกว่า
แต่พอไปถึงไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะไม่ได้ไม่รู้นะไม่รู้ว่าตกลงกันไว้ยังไง
พนักงานสอบสวนส่งตัวฟ้องศาลเลย
สารสั่งจำคุกหนึ่งเดือนฐานชักชวนเล่นพนันออนไลน์
ญาติก็เลยมายื่นประกันตัวเพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรม
แฟนสาวกับน้องชายของนายบอลเนี่ยยืนยันบอกว่า
ถูกพาตัวมาที่ต่อชดสามสองเจ็ดแม่สายจริงนะ
โดยมีเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มยื่นข้อเสนอเรียกเงินหนึ่งล้านบาท
อันนี้อ้างตรงกับนายบอลหากไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่
ตอนนั้นเธอกับน้องชายตกใจมากแล้วก็ไม่ใช่คนกระทำผิดด้วย
ครอบครัวอยากจะได้สามแสนคืนครับ
ครอบครัวอยากจะได้สามแสนคืนเพราะเธอบอกว่ามันเป็นเงินที่เก็บมาจากการทำไร่ข้าวโพดของบ้าน
ทั้งชีวิตสะสมไว้สะสมไว้สะสมไว้
อ้าว ดูไทยรัฐทีวีฟังความสองข้าง
มาฟังร้อยตำรวจเอกจักรพงศ์อินตะนิน

เขาเป็นหัวหน้าทีมเข้าไปจับชี้แจงแบบนี้นะฮะ
เขาบอกว่าเขากับลูกน้องเนี่ยนะครับในภาพเนี่ย
ในกล้องวงจรปิดเข้าจับกลุ่มผู้ต้องหาจริง
เพราะว่าสืบทราบว่าบอลเนี่ยนะบอลเนี่ย
ชักชวนคนเล่นพนันออนไลน์ในเฟซบุ๊ก
ส่วนที่เข้าไปก็มีการแสดงหมายค้นตามขั้นตอน
ส่วนการนำตัวมาเรียกรับเงินนั้นท่านปฏิเสธบอกว่าไม่จริง
ยืนยันว่าปฏิบัติตามหน้าที่มีหลักฐานการจับกลุ่มทุกอย่าง
ไม่เคยมีการรีดไถเงินหรือเรียกรับเงินเพื่อช่วยคดี
คุณผู้ชมก็สงสัยแล้วตอนเข้าไปไปดันกล้องเขาทำไม
ไปดันกล้องวงจิตวงจรปิดเขาทำไมปุ้ยสงสัยไหม

เจ้าหน้าที่หัวหน้าชุดจับกลุ่มบอกว่า

เอาด้วย แล้วก็ถอนหายใจเฮือกด้วย เออ
จากนั้นหัวหน้าชุดจับกลุ่มได้เข้าแจ้งความนะ
แจ้งความกลับนะนะครับแจ้งความที่

ใช่เอาผิดกับคนที่โพสต์เรื่องนี้

กับเจ้าหน้าที่ต่อชะดอที่ถูกกล่าวหานะครับ
เสื่อมเสียชื่อเสียงตามพรบคอมพิวเตอร์
ขณะที่พันตำรวจเอกพิพัฒน์นารเดชนะครับ

ส่วนต่อชดอุ้มรีดเงินผู้เสียหายหรือเปล่าเนี่ย

ถ้าสอบสวนพบว่าต่อชดมีความผิดจริง
จะรีบสรุปสำนวนส่งปปชเชียงราย

ใช่ครับเออมันงงทุกข้อเลย นะคะ
กับพฤติการในการทำงานของท่านนะฮะ